น้องอายเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย ตกลงน้องอาย เราไปไปหลอกลวงเขา
ไปให้เขากู้เงินมาแล้วเอาเงินไปใช้จริงหรือเปล่าน้องอาย
อ่า เรื่องนี้ต้องชี้แจงก่อนนะคะเดี๋ยวขอชี้แจงตั้งแต่ครั้งแรกที่เรารู้จักกันเลย
อ่า คือตั้งแต่ครั้งแรกที่รู้รู้จักกันคือเราเจอกันผ่านแอปพลิเคชันแอปหนึ่งค่ะ
ซึ่งเขาเป็นคนทักเรามา ค่ะ ไม่ได้เจอไม่ได้เจอทาง เฟซบุ๊ก ใช่ไหม
ก็แอปพลิเคชันเฟซบุ๊กนั่นแหละค่ะแต่ว่าไม่อยากเอ่ยเอ่ยนามเขาค่ะ อ่าอ่า
แล้วก็ทีนี้ค่ะ คือเขาก็เป็นคน support เรา ซึ่งตั้งแต่แรกเราก็บอกเขาไปแล้วนะคะว่า
เรามีปัญหาด้านไหน เราเราเคยบอกเขาไปแล้วค่ะ
แล้วทีนี้เขาก็รับรู้ในเรื่องของเรา ซึ่งตอนเนี้ยค่ะ อ่า
ที่เขาแจ้งแจ้งว่าเราไปหลอกมาให้เขารักเรา อันนี้ไม่จริงนะคะ
จะบอกไม่จริงแล้วก็ในข่าวเมื่อวานนี้ซึ่งซึ่งเห็นแล้วค่ะที่เขาพูดว่า
เขาต้องออกงานเพื่อที่จะเอาเงินเดือนมาจ่ายค่าโรงพยาบาลอ่า
ไม่จริงนะคะเพราะเขาเป็นคนโดนเชิญออกเอง
ถูกเลิกจ้างเอง อ่า ค่ะ แล้วเรื่องโรงพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะ
เรายอมรับว่าเราเราผิดตรงนั้นไปเพราะเราก็คุยได้พูดคุยกับเขาแล้วนะคะว่า
ทุกอย่างจะจบกันวันที่สามสิบเอ็ดมกรา สามสิบเอ็ดมกราเหรอน้องอาย
ใช่ค่ะไม่แต่อันนี้เราได้พูดคุยกันเมื่อประมาณวันที่หนูจำไม่ได้ว่า
ยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าที่ผ่านมานี้ค่ะ ที่เดือนสิบอะค่ะเดือนตุลา
ตุลาสิใช่ไหมเพราะว่ามกราเราเพิ่งเจอกันอีกแล้วเราแต่งเมื่อสิบเจ็ดมีนาใช่ไหม
มั่นค่ะอ่ามั่นเมื่อสิบเจ็ดมีนา ใช่ค่ะแล้วทีนี้ในในตัวเรื่องของเงินกู้เราไม่ได้หลอกให้มากู้ให้เรานะคะ
จะบอกจะบอกนะคะชี้แจงเรื่องนี้เราแบ่งหนี้สินกันแล้วเรียบร้อยนะคะ
เราพูดคุยเคลียร์กันแล้วนะคะว่าโอเคถ้าคุณคุณอยากให้เรารับผิดชอบตรงนี้
โอเคเราก็รับผิดชอบเราไม่ได้ปัดเบี่ยงหรือว่าเราไม่ได้บอกว่าไม่มีเงินไปให้
สามสิบเอ็ดมกราก็คือทางไอต้องเอาเงินให้คุณบีค่ะ อ๋อคืองี้อ่า
เราเจอกันมกราคมหกห้าเมื่อต้นปีแล้วเรามีงานมั่นเมื่อสิบเจ็ดมีนาคมใช่ไหมน้องอาย
ใช่ค่ะ จนกระทั่งจนกระทั่งมาเลิก อ่าแล้วจนกระทั่งมา แล้วนะคะ เรื่องนี้ก็คือเกิดความยินยอมทั้งคู่เลยนะคะ
คือคุณจะมาพูดว่าเราไปหลอกคุณมันมันไม่ถูกเลยค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งตั้งแต่ตอนที่เขาออกจากงานก็เป็นฝั่งอายนะคะ ดูแลเขา
อาจจะแบบไม่ได้ดูแลดีแบบเหมือนแบบมีเงินเยอะแต่ว่าไม่เคยทิ้งเขาเลยนะคะจนเมื่อประมาณกันกันยาที่ผ่านมาค่ะ
ส่วนทางอายอะค่ะ ได้มากรุงเทพแล้วก็บอกเขาว่าให้รออยู่บ้านนะเดี๋ยวกลับไป แต่อายกลับบ้านไม่ตรง คือนัดเขาว่าจะกลับวันจันทร์แต่โทรไปบอกอีกทีนึงวันพุธเขาก็เลยบอกเขาไม่รอแล้ว แล้วเขาก็กลับไปหาหาที่บ้านของเขาค่ะ
อ่าเนี่ยเขาบอกช่วงนั้นน่ะเขาก็เลยเลิกกับเราไปเลยโดยปริยายเพราะว่าเขาป่วยทั้งที แม่อายทิ้งเขาไปกรุงเทพแล้วทิ้งไปหลายวันไม่กลับมาสักทีเขาเลยเลิกไปเลย ใช่ค่ะ
ไม่ถึงอาทิตย์เลยค่ะไม่ถึงอาทิตย์เลยค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหใบแจ้งหนี้มาเต็มบ้านไปหมดมีคนมาทวงรถ
เพราะว่าเพราะว่าเรื่องเรื่องตรงนี้นะคะ ต้องพูดกับคุณภาคภูมินะคะว่า ถ้าเราสองคนไม่นั่งคุยกันก่อน ทุกอย่างมันจะไม่เกิดหนี้สินขึ้นถูกไหมคะ
คนสองคนมันก็ต้องคุยกันอยู่แล้วว่าโอเคเราจะไปเอาตรงนี้เพื่อมาทำอะไรถูกไหมคะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเรื่องเรื่องเอกสารของธนาคารส่วนตัวอายอะค่ะไม่สามารถที่จะเหมือนแบบ ไป ไปเซ็นเอกสารหรือสแกนใบหน้าให้เขาได้อยู่แล้ว
เงินขอชี้แจงไทม์ไลน์เรื่องเงินหน่อยนะคะ เงินก้อนแรกอะค่ะ เงินก้อนแรกที่เราได้มา สี่สี่แสนห้า
นะที่เขาบอกอายมาบอกว่ามือถือตกน้ำเสียต้องเอาไปซ่อมถูกเขาแฮ็กไปหมดเลยมือถือตอนที่เอาไปซ่อมเลยต้องไปให้บีเนี่ย เขา กู้เงิน เพิ่มสี่แสนห้ามาใช้งานมั่น ใช่ ค่ะเพราะตอนนั้น เราก็ใช้ โทรศัพท์
ใช่ค่ะตอนนั้นหนูก็ใช้โทรศัพท์เขาเหมือนกันค่ะ อ่าแล้วแล้ว
แล้วไปแอบ ใช้เครื่องสิบสามของเขาหรือเปล่า
แล้วไปแอบใช้เงินเขาหรือเปล่าเอาเงินเขาออกไปหรือเปล่า

แต่ ของข้าวของอะค่ะจิปาถะที่จัดงานมั่นนะคะอยู่ที่ประมาณรวมแล้วเกือบแสนค่ะ

ใช่ค่ะแสนกว่าเลยน่าจะแสนกว่าแล้วก็อันนี้คือความจริงที่เคยบอกเขาว่ายืมเงินเขาแปดหมื่นค่ะ
แต่ว่าพอเหมือนทุกอย่างอะเหมือนมันเป็นคนคนเดียวกันแล้วค่ะเราไม่ได้พูดคุยเรื่องแบ่งหนี้สินเลยแค่พูดกันว่าแต่ละเดือนเราต้องผ่อนเท่าไหร่
แต่เคยมีพูดกับทางที่บ้านว่าจะเอาเงินก้อนนี้มาปิดให้เขาค่ะ อันนี้คือพูดพูดกันตามตรงเลยนะคะ แล้วก็เหมือนที่เคยคุยกับเขาไว้
แล้วก็อันที่สองคือบัตรเครดิตอยู่ที่ประมาณเจ็ดหมื่นค่ะ ในตัวเจ็ดหมื่นตรงเนี้ยมันก็มีใช้ด้วยกัน แล้วก็ แล้วก็อ่ามี มีเอามาหมุนมาใช้ด้วยกัน
ตัวนี้ก็คือความจริงนะคะ แต่ตัวเนี้ยคุยกับเขาแล้วว่า โอเค ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะรับผิดชอบในส่วนนี้ แล้วในเงินสี่แสนห้าให้คุณรับผิดชอบหนึ่งแสนอีกสามแสนห้าเดี๋ยวเรารับผิดชอบให้คุณเอง
แล้วก็มีก้อนหนึ่งที่หนูเอากับเขามาเองเลยแล้วเป็นของหนูคือของไลน์บีเคค่ะสี่หมื่นในตัวสี่หมื่นนี้หนูก็รับผิดชอบเองหมดเลยนะคะเขาบอก เขาไปแล้ว อ่า
แล้วก็มีบัตรอีออนที่เขาได้ค่ะก็ให้เขารับผิดชอบของเขาไปเพราะตอนนั้นมันเป็นช่วงหลังที่ออกจากโรงพยาบาลแล้วหมุนเงินไม่ทันค่ะ
พูดคุยเคลียร์ใจกันก็คือสามสิบเอ็ดมกราหกหกทุกอย่างจบหมดเลยค่ะ
คือคือนี่คือการเคลียร์กันหลังจากที่เลิกกันใช่ไหมว่า
เราสอง คนเนี่ยเรา มีเรามีหนี้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ ใช่ค่ะก็ต้องหา ของ
เราจะช่วยกันใช้แบบไหนใครรับผิดชอบตรงไหน
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็เรื่องงานแต่งนะคะที่เขาพูดว่าเหมือน
เหมือนแบบมีคนหนูอะฟังคลิปเสียงแต่ว่าฟังได้ไม่
หมดหรอกค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าบางอันมันก็จริงบางอันมันมันก็เกิดการไม่จริงหรือ
พูดกับคุณภาคภูมิตรงนี้เลยค่ะเราไม่ได้คาด
เลยค่ะเพราะว่ามันเป็นเงินเช่า เงินเช่าเหรอ
ใช่ค่ะ ค่าสินสอดไม่ได้เลย เขาไปเช่าสินสอดมาเนี่ยเพื่อใช้ในงานอย่างเงี้ยเหรอไม่ได้
ใช่ค่ะ อ่า ทีนี้ทีนี้อายอายพี่ขอไล่ตรงนี้หน่อย อย่างค่ารักษาพยาบาลเขาที่
โรงพยาบาลแสนสองเนี่ยอันนี้คือเขาต้องรับผิดชอบเองหรือว่าเราจะต้องช่วยเขา
เราเราบอกเขาหมดแล้วนะคะว่าเราจะเป็นคนช่วยเขาทั้งหมดให้เขามีหนี้แค่หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันค่ะ
คุณภาคภูมิที่เหลือเขาอยากให้เราช่วยตรงไหนหรือเขาจะปัดให้เราตรงไหนเรารับหมดเลยค่ะ
เพราะเราก็อยากให้มันจบเราคิดว่าเราคุยกันเคลียร์รู้เรื่องแล้วแต่ว่าในการที่เขาออกไปนำเสนอข่าว
หรือว่าร้องเรียนเราก็ไม่โอเคเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราเคยคุยกับเขาแล้วว่าโอเคถ้างั้นอะ
รอหน่อยได้ไหมรอก่อนวันหนึ่งเดี๋ยวจะให้ทนายน่ะไปเซ็นสัญญาด้วยเพราะว่า
เราจะได้มีลายลักษณ์อักษรทั้งคู่ว่าทุกอย่างต้องจบวันที่หนึ่งมกราหกหกนี้ค่ะ จบ
เขาก็บอกเขารอไม่ได้เพราะเขาต้องกลับบ้าน แล้วเขาก็มาทำแบบนี้ค่ะ
จบยังไงอะอายหมายถึงอายจะค่อยผ่อนหรือว่าจะหาเงินมาหรืออะไรแบบไหน
แบบไหนยังไง ก็ในระยะสามเดือนคือทางไอจะจัดการให้เขาหมดเลยค่ะ อืม ไอ
อายพี่พี่ให้อาย พี่ขอถามกับบีด้วยได้ไหมจะได้คุยกันตรงนี้ได้ไหม
อาย เอ่อตรงนี้เราเคลียร์ใจกันแล้วไม่สะดวกใจที่จะคุยกับเขาต่อเลยค่ะ
เพราะว่าสิ่งที่เขาทำตอนนี้เรารู้นะคะว่าเขาอาจจะหนักหน่วง
แต่ว่าเราคุยกันแล้วเราเคลียร์กันแล้วไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องเกิดการคุยรอบที่สองรอบที่๓
ทั้งที่ก่อนหน้านี้เรายื่นเรื่องว่าให้ทนายทำสัญญาร่างสัญญามาเคลียร์กันไหม
เขาก็บอกว่าเขาไม่สะดวกเองนะคะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐ